ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคี

แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวที่มีทั้งคนพิการคนป่วยและเด็กถึงสี่ชีวิต
อาจจะดูเป็นภาระหนักสำหรับผู้หญิงสูงวัยใกล้หกสิบ
แต่สำหรับเรื่องราวในวันนี้ภาระทั้งหมด ถูกแบกไว้ด้วยความรัก
ถึงจะหนักแต่ก็เต็มใจเราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ทุกครั้งที่ฉันเหนื่อยฉันท้อ
แต่พอฉันได้กำลังใจจากลูกและหลาน
ได้กำลังใจจากแฟนฉัน
มันทำให้ฉันมีแรงมีกำลังใจ ฮึดสู้ชีวิตต่อไป
ฉันจะต้องสู้เพื่อพวกเขาให้พวกเขามีอยู่มีกินมีอนาคตที่ดีต่อไป
ในครอบครัวฉันก็มีอยู่เจ็ดคน
สามีฉันชื่อสามารถมีลูกด้วยกันสองคน
ชื่อไอ้ดาวลอยดาวลอยเขาก็ไปขับรถอยู่นครสวรรค์
อีกคนนึงชื่อดาวรุ่งก็ช่วยกันทำงานอยู่ที่บ้าน
มีหลานอีกสี่คนลูกของไอ้ดาวลอยคนโตชื่อไอ้ไฟล์
แล้วก็น้องไอ้ไฟล์ก็ชื่อน้องฟิล์ม
คนต่อมาก็ชื่อกาฟิล
แล้วก็ยังมีลูกของเจ้าดาวรุ่งชื่อน้องไม้
แต่ก่อนฉันก็เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกับแฟนฉันช่วยกันทำมาหากิน
ตอนนั้นน่ะเราก็ยังมีรายได้พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้เลี้ยงครอบครัวได้
มีอยู่วันหนึ่งไปรับจ้างเขายกคณะ
แฟนฉันก็บอกว่ายกดินไม่ขึ้น
อยู่ตอนนั้นก็มือผมไม่รู้มันเป็นไงมันชา
แทงดินไม่ไหวแล้วก็ยกไม่ไหวซะแล้ว
ก็เลยพากันไปหาหมอเป็นปลายประสาทอักเสบแขนขาอ่อนแรง
เขาก็ทำงานไม่ได้ฉันก็ต้องดูแลต้องคอยหาเงินมาจุนเจือในครอบครัว
ตั้งแต่พ่อป่วยก็ช่วยดูแลพ่อช่วยพยุงพ่อไปไหนตอนไหนก็ ต้อง

ต้องช่วยดูแลปู่ครับ เวลาปู่เขาลุกไม่ขึ้นก็ไปดึงมือ
แรกก็นอนขึ้นไปนอนอยู่ข้างบนด้วยกันหมดเนี่ย
มีอยู่วันหนึ่งแฟนฉันน่ะล่วงมาจากข้างบนน่ะ
วันนั้นผมก็ขึ้นบันไดขึ้นไป มือไม่มีกำลังครับ
ลงมาอยู่ข้างล่างกลิ้งลงมาเลย
ผมก็คิดว่าผมตายแล้วตอนนั้นมารู้สึกตัวอีกทีนู้นบนหน้ากระได
เลือดนองพื้นเลยก็ตกใจ
นึกว่าเขาคอหัก ก็ไปจ้างรถข้างๆบ้านเขาพาไปหา
หลังจากนั้นมาเขาก็นอนอยู่ข้างล่างนี่แหละขึ้นไปข้างบนไม่ได้
ไม่มีคนอยู่ก็จะตกลงมาอีก
บางทีเขานอนอยู่ข้างล่างฝนมันสาด
เขาลุกไม่ทันก็เรียกพวกหลานข้างบนน่ะ
พ่อก็ขานหลบฝนฝนก็สาด
ผมก็ต้องพาพ่อไปหลบฝนที่ลึกที่ฝนไม่สาด
ผมกับอาลุงก็ต้องมาช่วยปู่ครับปู่เขาคานไปไม่ไหวครับ
ตอนผมเด็กปู่เขาคอยดูแลผมครับ
ตอนนี้ผมโตแล้วก็อยากจะดูแลเขาคืนครับ
ปู่หนูเขาชอบร้องเพลงมากเลยค่ะ
แบบว่า จะทำอะไรจะอาบน้ำจะเข้าห้องน้ำก็ต้องร้องเพลงตลอดเวลา
บนความขาดแคลนอยาก แขนบางทีผมไปทำงานก็ย่าที่สวนผัก
ปู่ก็ อัดคลิปเพลงแล้วก็ส่งมา ให้ผมฟังครับ เธอท้อ เราเริ่มจากศูนย์ ลงทุนด้วยความไม่พอ ความหวัง
อีกคนนึงที่ฉันต้องคอยดูแลก็คือดาวรุ่ง
ลูกชายฉันนี่แหละหลงลืมลืมแต่ก่อนก็เป็นคนดีขยันมากเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง มีอีกวันหนึ่ง

ฉันก็ดูว่าลูกจะกลับไหม
ปรากฏว่าเขาเดินต่อไปอีก
ความรู้สึกตอนนั้นก็เหมือนเรามันต่ำต้อยด้อยค่าครับ
หาตังค์ไม่ได้หาเงินใช้ไม่ได้
ไม่รู้จะหาออกตรงไหนก็เดินไปเรื่อย
หมอเขาสรุปว่าเป็นโรคแบบจิตเวช

เวลาทำงานก็พาไปด้วยไปช่วยกันทำน่ะ
เดินสายน้ำหยดแล้วคุมผ้าแล้วก็ปากหลัก

ตั้งต้นให้เขาแล้วเขาก็จะทำทั้งหมด
ถ้าไม่มีฉันไปด้วยเขาก็จะทำไม่ได้

ทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันห้าโมงเย็น

ทุกวันนี้ฉันก็มีความเป็นห่วงเหมือนหลาน
เป็นห่วงว่าจะไม่ค่อยมีสตังค์ไปโรงเรียน
วันนั้นหลานมาขอตังค์ไปโรงเรียน

เงินสิบบาทไม่มีให้หลานเนี่ย

ผมก็จะไปช่วยย่าทำส่วนผัก

อยากแบ่งเบาภาระครับ วันหยุดก็ไปช่วยย่าที่ไร่ผัก เก็บถั่วเก็บแตง เวลาเอาของมาขายที่ตลาดอาลุงก็จะเป็นคนขับรถครับ ฉันก็ซ้อนนั่งทับรถใส่ไปแล้วก็จะมีหลานๆไปกัน
หมดนั่นแหละ ผมชอบไปขายของที่ตลาด
ช่วยย่าแบ่งเบาภาระบ้าง
เพราะว่าย่าเขาเหนื่อย

ผมก็รักย่าเป็นห่วงย่า
เพราะย่าเป็นเสาหลักของครอบครัว

ถ้าเกิดว่าย่าเขาเป็นอะไรมาอีกคนนึงก็

อยากจะช่วยแม่ให้สุขสบายขึ้นนะครับ

เพื่อจะเอาเงินมาตกบ่อบาดาน

ก็จะได้ทำผักทำสวนเป็นของตัวเอง

จะได้มีเงินส่งหลานไปโรงเรียน

ก็อยากจะดูแลคนที่เราเป็นห่วงอะ

ขอต้อนรับครอบครัวของคุณย่าสมจิตจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ

สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ
ปีนี้ย่าอายุเท่าไหร่แล้วอะครับ

อันนี้ก็เหมือนมีคนแก่นะครับ
แล้วก็มีเด็กอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็มีอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะที่ไม่แข็งแรง

ตอนนี้ภาระก็เลยต้องมาตกอยู่ที่ย่าเพียงคนเดียวเป็นเสาหลัก
ย่าครับอาชีพหลักของเราในตอนนี้คือ

รับจ้างทำผักทำแตงเก็บแตงกวาถั่วฝักยาว

เดือนนึงก็สิบห้าวันบางทีก็ยี่สิบวัน

เป็นเงินสักเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับย่า
ก็ได้ประมาณ สามพันห้าถึงสี่พัน

แล้วอยู่กันตั้งเจ็ดคนพอใช้เหรอครับ

แต่ก็มองเห็นแล้วหลานก็

หนูดูมือของคุณย่านะลูก

ไม่อยากให้ย่าทำงานหนักค่ะ

ตอนแรกก็ยังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวได้

ครับ ก็เกิดอาการมันนั้นก็จะไป

แสะดินลงไปลงไปแล้วอยู่ๆมือมัน

กลับมาบนบ้านแล้วจากภาพชีวิตนั้นที่ตกบันได

แม่บ้านเขากำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว

ก็ค่อยจับบันไดขึ้นไป

เขาบอกว่าแค่หัวแตกเฉย

เช็คครับหมอก็บอกว่าเป็นปลายประสาทอักเสบ

ที่จากคนที่เคยเป็นเสาหลักของบ้าน
แล้วก็พอมาล้มลงอย่างนี้

ถ้าเป็นมากมายกว่านี้มันจะลำบาก
ก็พอดีลูกหลานพวกบ้านเขามาให้กำลังใจบ้าง
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะพ่อมึงเอ้ย

พอผ่านจุดเครียดมาได้แล้วปู่ก็มีวิธีคลายเครียดด้วย
เห็นบอกว่าจริงจริงแล้วปู่ร้องเพลงเพราะมากเลยนี่คือวิธีคลายเครียดของคุณปู่เหรอครับ
อยู่บ้านเขาไปทำงานกันหมด ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ก็
คลายเครียดไปมั่งอะไรร้องเพลงเล่นไปอะไรไป
ถูกมั่งผิดมั่งแล้วก็ร้องไปเรื่อยเปื่อย เพื่อความสบายใจ
เวลาที่เครียดขึ้นมาเนี่ยปู่ก็จะใช้วิธีอัดคลิปเหรอฮะ

ก็เลยร้องแล้วก็ส่งมาให้เขา
ใครได้คลิปเพลงจากคุณปู่บ้างครับลูก
ได้กันหมดเลย ปู่ชอบร้องเพลงอะไรให้ฟัง ครับ
ก็มีไอ้เหนื่อยไหมคนดีแล้วก็ยาใจคนจน
อยากฟังจังเลยอะสักนิดได้ไหมครับคุณปู่
น่าจะได้นะ แน่มีกระแอม
เฮ้ย เนี่ยบ้านเนี้ย คือเดี๋ยวมันจะไม่อินนะครับ

เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
คลองลากบนความขาดแคลน อยากแขนพี่กลัวเธอท้อ
เราเริ่มจากศูนย์ ลงทุนด้วยความไม่พอ
ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก่อ

กันสู้เรื่อยมา
ดาวรุ่งจริงแล้วตอนนี้หนูป่วยเหรอลูก
ก็คอยจะหลงลืมครับ

สาเหตุเริ่มต้นคืออะไรครับย่า
เขาก็มาเกิดอาการเครียดนะ
เครียดแล้วก็เดินไปเรื่อย

แล้วคุณย่าพาเขาไปหาหมอมา

แล้วคุณหมอว่า ว่าเป็นแบบจิตเวทเนี่ย
แล้วต้องทานยาทุกวันไหมครับทุกวันตอนนี้
เห็นบอกว่าไม่ได้ห่วงแต่แค่เด็ก ห่วงดาวรุ่งด้วย จ้ะ ห่วงดาวรุ่งด้วย
เห็นบอกไปทำงานก็ต้องกระเตงกันเอาไปด้วย เพราะอะไรครับย่า จ้ะ
ก็เป็นห่วงก็เหมือนว่าถ้าไปทำงานแล้วก็เอาไปด้วย
ก็เราก็เป็นหัวคิดเขาก็เป็นแรง ช่วยกัน
ไปทำงานนี่เขาได้เงินค่าจ้างไหมครับแม่ ได้
แล้วดาวรุ่งเอาเงินไปทำอะไรครับ ให้แม่หมดครับ
ส่วนเด็กลูกเด็กบ้านนี้น่ารักมากครับคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าถ้าปิดเทอมหรือวันหยุดเนี่ยก็ออกไปช่วยรับจ้างด้วย
ใครทำอะไรบ้างครับปิดเทอมอะคนแรกก่อนเลยฟิล์ม
เก็บแตงเก็บถั่ว

บางวันหนูก็ ไปเก็บถั่วเก็บแตงแล้วก็ไปล้างรากผักชีแล้วก็ไปล้างรากผักบุ้งค่ะ

ส่วนมากจะอยู่แต่บ้านทำงานบ้านมากกว่าซักผ้าให้ปู่ให้ย่าให้ทุกคนค่ะ
แล้วก็เก็บกวาดบ้านล้างชามทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เก่งมากเยี่ยมมากใครเป็นตัวอย่างใครเป็นต้นแบบ

กาฟิลเป็นไงลูกทำอะไรบ้างปิดเทอม
วาดบ้านถูบ้านล้างจาน
ย่าจ๋าวันนี้จริงแล้วเห็นบอกว่าบ้านเราเกิดวิกฤต ที่มากเลย

ตอนนี้ก็เลยแบบเราไม่ค่อยจะมีสตุ้งสตังค์จะใช้อะไรอย่างนี้
ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตย่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ก็ไปปลูกแตงตอนนี้ย่าก็เคยปลูกไว้มั่งแล้ว

แต่ตอนนี้น้ำมันไม่มีแต่ถ้าเรามีเงินแบบตะก้อนนึงตอกบ่อทำเป็นผักสวนผักของเราเองอย่างเงี้ย
เราก็สามารถที่จะดีก็ไปรับจ้างเขาหน่อย
ทีนี้ต้องใช้ทุนสักขนาดไหนครับคุณย่า
ทั้งลงสวนทั้งทั้งหมดเลยก็ประมาณห้าหมื่น

คุณผู้ชมครับเมื่อครอบครัวคือลมหายใจ
แม้ต้องลำบากตรากตรำสักแค่ไหน
ก็ขอสู้สุดหัวใจที่มี

ผู้หญิงตัวเล็กที่หัวใจเกินร้อยคนนี้ครับ
ช่วงหน้าเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจ

ให้สามารถพิธีโจทย์คำถามได้สี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
คัดแยกแตงกวากับแตงล้าน
และบรรจุใส่ถุงจำนวนยี่สิบถุง
ภายในเวลาสามนาทีครับ